รับไปเลยนะครับคุณขุนแผน
เป็นเพลงของ ศิลปินแห่งชาตินะครับ
เป็นคนบ้านเดียวกับผมด้วยผมรู้จักดีนะครับ
คุณชายเมืองสิงห์นะครับอาชายนะครับ

ดังยุคหลังเขาประยุกต์

จุราทิพย์ที่คุณชายเมืองสิงห์ตัดสินใจ

เขาก็มีประวัติมีเกร็ดมาแต่ว่าเพลงนี้เนี่ย
สุดยอดมากแล้วลีลาการร้องของ
ของคุณชายประสิงห์เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัว

พี่งัวงัวงัวงัวเมียพี่ งัวงัวกว่าจะร้องได้โอ้ชอบ ก็
แสดงความยินดีกับคุณคุ้นแผนนะครับ
ตอนนี้นะครับคุณขุนแผนมีอยู่แล้ว หกพัน บาทแน่นอน

ผ่านมาแล้วสองเพลงมาถึงเพลงที่สามกันแล้ว
คุณนำหน้าคุณหมาน้อยแล้วนะ
คุณนำหน้าคุณหมาน้อยไปแล้วนะ
เพลงที่สามนะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาทนะครับ
ตอนนี้มาฟังอินโทรกันก่อนนะครับพร้อมนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่สามเพลงมาเลยครับ
น้อยดูลายมอน
ผู้ชายสายแบ๊วมานี่ก่อน
ซึ่ง
กุรา

ทวนเนื้อไปทวนเนื้อ ไปทวน

เดี๋ยวอีกสักครู่ ไปไหนไปไหนมานี่มานี่ มานี่

หนูอย่าไปเล่นข้างแรงนี่ไฟดูดนี่ นี่หนู
น้อยโดราเอมอน ผู้ชายสายแบ๊วมานี่ก่อน

ไปแล้ว รู้จักแน่นอน
อ่าอ่ารู้จักครับเพราะ ก็เอาชีร้อง

นี่ใช่ครับเพลงนี้ แต่ว่า ไอ้คน

สูงกว่าไม่ไหว อ๋อ จน

ปล่อยให้เราเพราะว่าเป็นห่วงกลัวเสียงสูง เสียงสูงไป

ฟังอินโทรไปแล้วคุณขุนแผน
เพลงที่สามนี้นะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
จะเล่นหรือจะหยุดครับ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

เรามีตัวช่วยจากอีซูซูดีแม็กซ์รออยู่นะครับ

ใช้

ไม่มั่นใจ ลองใช้ดูก็ได้นะครับ
จะเจอที่ดีที่เหมาะกับเรา

คนที่ผ่านมายังไม่มีใครใช้ตัวช่วยเลย

กลับบ้าน

ใช้ ไม่ใช้นะฮะ

จะใช่เพลงบางรจันทร์หรือไม่

เพลงที่สามนะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อม

เพลงที่สามเพลงมา

ไฟพะวงลงเฝ้าสาว
เจ้าบางประกงทาง
งงลงเกอ เพ้อหา
โอเวรกรรมจำพรา

ในอุราระทมตรมไม่
เจ้าทำเมินพี่มอง
สู้จะมองพี่เหมือน

นานก็เลือนลางไป
ใหญ่มาตัดไมตรี
น้องมีแฟนใหม่
ทิ้งชาวนาไร่ไป

น้องลืมเรือบท
นั่งรถอารามงาม
ด้วยศักดิ์ศรียามพี่ล่องเรือมา
ตามภาษาบ้านเรา
หาคนงามถามข่าว
มองหาสาวไม่มี
ชีวิตแทบขาดร้อน
จันน้ำคงขึ้นขึ้นลงลง มา
น ฆ่ามัน คือที่ คือที่ฮานี่เราเล่นด้วยไงเราเล่นด้วยชอบจริงๆ นี่ถ้าเพลงนี้ร้องผ่านเพลงหน้าได้เพลง

ให้เอาป่ะ เอาสิ แต่ห้าม
อกแรกนะเราอะห้ามลอกแรก ที่รักให้ไปไหม ไปเถอะ ไม่ได้
ห่วงใยอะไรกันเลย เหรอครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะคะ เรียกว่าอะไรนะคะ โถ ที่รัก แหม มันมันมันอบีบบีบเลี้ยว อะไรอะไร มันเขี้ยวมันเขี้ยวมันเขี้ยวแบบว่ามันอบีบอบีบแล้ว ตอนนี้มา
ดูคุณขุนแผนกัน

ก็จะมีเงินเก็บอยู่ในกระเป๋า หนึ่งหมื่น บาทนะ ฮะซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะถูกหรือไม่นะครับแต่เมื่อกี้ก็ร้องไปคิดว่าดีทีเดียวนะฮะร้องไปดีทีเดียวมาดู กันเลยนะครับสำหรับเพลงที่สามมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทคุณคุณแผนร้องไอ่า ค่ะ ด้หรือว่าร้องผิดครับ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

นะครับมูลค่า หนึ่งหมื่นบาท

ร้องได้แบบนี้นะครับมีทุนแล้วนะครับ